คุณผู้ชมครับตรวจสอบในเส้นทางถนนต่างๆกันบ้างนะครับ
เพราะว่าเราไปดูเส้นเอเชียที่จะออกทั้งเหนือ

รวมถึงถ้าแยกไปอีสานแล้วก็ต้องไปดูเส้นมิตรภาพด้วยนะครับ

โดยเฉพาะถนนมิตรภาพช่วงผ่านจังหวัดนครราชศรีมา
ตรงนี้รู้กันดีอยู่ ว่าไปถึงเนี่ยก็ต้องทำใจระดับหนึ่งว่ารถติดแน่ๆ ใช่
ใช่ค่ะยิ่งช่วงปีใหม่เนี่ยนะคุณปีใหม่เอ่ยสงกรานเอ่ยหนึบเลยนะตรงนี้
และแวะเข้าปั๊มปั๊มก็จะคนเยอะหน่อย
ทำใจร่มกันนะครับทำใจเย็นกันนะครับ
จุดนี้มีปริมาณรถหนาแน่นจนเต็มพื้นที่ถนน
โดยเฉพาะบริเวณทางขึ้นเขาตั้งแต่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
รถยนต์เคลื่อนตัวได้ช้าเนื่องจากเป็นทางขึ้นเขา
ตำรวจทางหลวงต้องเปิดช่องทางพิเศษเป็นระยะทางยาว สิบสอง กิโลเมตร

ขณะที่ถนนมิตรภาพช่วงบายพาส
เลี่ยงเมืองนครราชศรีมาขอนแก่น
ก็มีปริมาณรถหนาแน่นติดขัดอย่างหนัก
ชะลอตัวสลับกับหยุดนิ่ง
เนื่องจากรถที่มาจากถนน สามศูนย์สี่ กบินบุรีนครราชศรีมา
ก็มาบรรจบกันตรงบริเวณนี้แหละครับ
เจอกับปริมาณรถจำนวนมากจากถนนมิตรภาพอยู่แล้ว
บริเวณทางต่างระดับสามแยกปักทงชัย
ทำให้รถติดยาวสะสม สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ
ว่าช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำของวันนี้
การจราจรบนถนนมิตรภาพจะหนาแน่นมากขึ้นครับ

อีกหนึ่งเส้นที่ไปดูคือถนนสายเอเชียนั่นเองค่ะ
ที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เมื่อเช้าเนี่ยนะคะจากที่ทีมข่าวไปสังเกตการณ์เนี่ยเริ่มมีรถหนาแน่นแล้ว
เพราะว่าประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางไปสู่ภาคเหนือ
จะกลับภูมิลำเนาจะท่องเที่ยวฉลองเทศกาลปีใหม่
เพราะว่าแหมสัมผัสอากาศดีเนาะ
คนก็นิยมเดินทางขึ้นเหนือช่วงปีใหม่ค่ะ
รถเนี่ยขับได้ความเร็วประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ

ส่วนทางด้านถนนสายเอเชียที่มุ่งหน้าสู่จังหวัดทางภาคเหนือ
ช่วงผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เนี่ยปริมาณรถหนาแน่น

ทางเข้าออกตามปั๊มน้ำมันเนี่ยรถเยอะเลย
รวมถึงรถที่จอดไหลทางด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้การจราจรชะลอตัวหนาแน่นนะคะ
ส่วนการจราจรบนถนน สามสี่เจ็ด ปทุมธานีบางปะหัน
่งหน้าไปเชื่อมต่อกับถนนสายเอเชีย
ที่ต่างระดับบางปะหันเนี่ยมีปริมาณรถก็เพิ่มมากขึ้น
รถชะลอตัวช่วงเบี่ยงออกสู่ถนนสายเอเชียนะคะ
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จากหลายฝ่ายเลยค่ะ
ทั้งตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครอง
มีการตั้งจุดตรวจเพื่ออำนวยความสะดวก
คาดว่าตลอดทั้งวันนี้ประชาชนยังคงเดินทางกันอย่างหนาแน่นนะคะ